เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้เชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านน่าจะได้เห็นคลิปไปแล้วนะคะ
เป็นคลิปภาพจากกล้องหน้ารถนะคะครับที่มีรถพ่วงคนขับเนี่ยโอ้โห
ชักปืนออกมาแล้วก็ขู่คนขับรถเก๋งก็เป็นลักษณะของการขับรถปาดหน้ากัน
แล้วก็โมโหกันนะคะเราตามจนเจอคนขับรถพ่วงแล้วนะ
นี่เห็นไหมคะ ชักปืนออกมานี่ค่ะ เขาบอกว่าปืนปลอมค่ะ
เป็นพ่อค้าขายล้อแม็กซ์รถยนต์ออนไลน์ก็ชี้ให้ดู
จุดที่ขับรถมาแล้วถูกรถพ่วงปาดหน้าแล้วชักปืนออกมาขู่
จุดตรงนี้นะคะคือเหตุการณ์ก็คือบนถนนรังสิตนครนายก
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
วันนี้ที่สพธัญบุรีเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน

จับกลุ่มนายคมสรรพิเศษอายุยี่สิบเก้าปี
คนขับรถพ่วงตามที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่อะค่ะ
ของกลางคือปืนปลอมที่เป็นปืนไฟแชคค่ะคุณผู้ชม
ก็คือปืนที่ใช้ในวันก่อเหตุตามคลิปค่ะ
นายคมสรรคนขับรถพ่วงบอกว่า

แล้วก็ขอเตือนคนทั่วไป

ขับแซงแล้วก็เบรกกระทันหันกัน
ทำให้รถลูกพ่วงสะบัด
รถเก๋งที่ขับตามมาเร่งเครื่องใส่
นายคมสรรที่ขับรถพ่วงบอกว่า

หยิบปืนปลอมออกมาแล้วก็เล็งขู่ตามในภาพอะค่ะ

คุยกันปรับความเข้าใจกันแล้ว
คมสรรบอกว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตขนาดนี้

ว่าเลนมันบีบให้ผมต้อง

แค่นั้นนะครับ

กดกระชากอยู่ครับชักปืนอยู่แต่ไม่ได้นี่อะไร

หรือปืนไฟแช็กที่นายคมสรรบอกเนี่ยนะคะ ตำรวจบอกว่าก็ถูกดำเนินคดีอยู่ดีข้อหาที่ถูกดำเนินคดีก็คือทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวหรือตกใจ ครับ
โดยการข่มขู่โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ครับ